เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมครับ
ลุงพลนะฮะไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์ที่

นี่คือตอนที่ออกจากสนปทุมวันก่อนนะครับ
เดี๋ยวเราจะไล่เลี่ยงให้คุณผู้ชมครบทุกประเด็นไม่ต้องห่วง
นี่คือบรรยากาศที่กองทัพสื่อมวลชนนี่นะฮะ
ถ่ายลุงพลแบบแพนกันสุดนะคุณวราพร
ไปกันเยอะมากเป็นกองทัพเลยนะคะวันนี้
นี่คือออกจากสนปทุมวันนะครับ

เพื่อจะเอาตัวไปที่ท้องที่เกิดเหตุ
ก็คือที่สพกกตูมนะครับ
ในรถเนี่ยก็จะมีป้าแตนภรรยาทนายสิทธาไปด้วยกัน
และนี่คือกองบินตำรวจท่าแรงที่บางเขนครับคุณผู้ชมครับ
รถคันนี้ฮะที่พาลุงพลเข้ามา
แล้วก็จะพาไปที่ลานจอดเฮลิคอปเตอร์
นี่เป็นภาพตอน สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีช่วงบ่ายสองโมงนะคะ
ก็ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงกว่าถึงที่หมายนะคะ
นี่ฮะ ตำรวจนั้นคุมตัวทั้งด้านหน้าทั้งประกบท้ายนะครับ
กำลังเดินไปที่ลานจอดเฮลิคอปเตอร์ที่จะอยู่ซ้ายมือของคุณผู้ชม
คุณผู้ชมอาจจะอาจจะไม่เห็นในภาพเพื่อไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์ครับ
แล้วก็จะยกตัวขึ้นนะฮะตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ
ก็ออกจากบินกองบินตำรวจมาซึ่งจะใช้เวลาสองชั่วโมงยี่สิบนาทีนะครับ
ในการบินและล่าสุดครับคุณผู้ชมครับ
เมื่อไม่นานมานี้เฮลิคอปเตอร์ที่ขึ้นอยู่ที่คุณผู้ชมเห็นนะฮะ
ใบพัด หมุนอยู่เนี่ยนะครับ ไปแตะพื้นลงจอดแล้วที่
กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สองสามสี่นะครับ
แล้วก็จะนำตัวไปที่กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดมุกดาหารนะฮะ
เราจะไปดูความคืบหน้าที่นั่นเลยนะครับ
ควบคุมตัวนายชัยพลวิพาหรือว่าลุงพลนะฮะ
ไปที่จังหวัดมุกดาหารมาลงที่กองร้อยตำรวจตะเวนชายแดนที่สองสาม
คือก่อนหน้านี้เนี่ยทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
ได้ไปที่บ้านของนายชาญและนางสมควรหลาโพ

สองคนนี้คือพ่อกับแม่ของนางสมพรหรือว่าป้าแตนนะฮะ
โดยนางสมควรเนี่ยเปิดเผยเพียงสั้นครับ
บอกว่ารู้สึกจุกอกนะฮะที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
หากลุงพลลงมือทำให้น้องชมพู่เสียชีวิตจริง
ก็จะต้องรับชะตากรรมที่เกิดขึ้นครับคุณวรพร
ค่ะ ฮะ อะ ตอนนี้นะคะผู้สื่อข่าวของเราก็อยู่ในท้องที่แล้วนะคะ ครับ
ไปถึงที่นู่นแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ ครับ
ติดตามการรายงานสดจากคุณคารินกมุตโยธินนะครับรายงานสดมาจากจังหวัดมุกดาหารครับ
ครับคุณกรินฮะ ครับเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานะครับ
ลิคอปเตอร์จากกองบินตำรวจนะครับ
ได้ควบคุมตัวนายชัยพลวิพาหรือลุงพลนะครับ
เดินทางมาถึงที่จังหวัดมุกดาหาร
โดยเฮลิคอปเตอร์เนี่ยไปลงที่ต่อชดที่สองสามสี่นะครับ
ก่อนที่จะนำตัวมาที่ตำรวจภูทรจังหวัดมุกดาหารนะครับ

ได้อยู่ภายในห้องประชุมแสงสิงแก้วที่ตำรวจภูทรจังหวัดนะครับ
โดยมีพลตำรวจโทยันยงเวทโอสด

เป็นผู้ที่นั่งหัวโต๊ะและสอบปากคำนายชัยพลวิพาในวันนี้นะครับ

ถ้าการสอบปากคำนะครับเสร็จสิ้นนะครับ
ก็จะมีการนำตัวนายชัยพลนะครับ
ไปขออำนาจศาลฝากขังที่ศาลจังหวัดมุกดาหารนะครับ

ทางชุดคณะทำงานนะครับ
ได้เดินทางออกมาจากห้องประชุมแล้วนะครับ
ซึ่งบรรยากาศภายในห้องประชุมนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศสดกันในตอนนี้นะครับ

ก็ให้การปฏิเสธอยู่ ก็ยังให้ปฏิเสธอยู่ใช่ไหมคะ

ไม่ได้ครับผมได้

ที่กกตูมครับ จะมีการส่งตัวไปไหนต่อครับหลังจากที่ ก็ส่งตัว
ไปที่กกตูมครับ จะฝากขัง ทันทีไหมหรือว่า ไม่ทันครับ

บื้องต้นนายชัยพลนี่ปฏิเสธ ก็คือจะไม่มีการทำแผนใช่ไหมครับ แล้วก็พรุ่งนี้ก็คือจะส่งฝากขัง ปฏิเสธครับปฏิเสธ ไม่มีไม่มีไม่มีทำแผนครับครับ

ครับคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้นะครับคนตำรวจโทยันยงเวทโอสถนะครับ
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่นะครับได้ให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐทีวีนะครับ
ว่าหลังจากนี้นะครับจะนำตัวนายชัยพลวิพานะครับไปควบคุมตัวที่สถานีตำรวจภูทรกกตูมนะครับ
ก่อนที่จะสอบประคำเพิ่มเติมนะครับเนื่องจากกกตูมเนี่ยเป็นพื้นที่เกิดเหตุนะครับ
และในวันศุกร์นะครับก็จะควบคุมตัวไปขออำนาจศาลฝากขังต่อไปตามขั้นตอนนะครับ
เมื่อสักครู่นี้นะครับไทยรัฐทีวีได้มีโอกาสได้ สอบถามจากนางสมพรหลับโพหรือป้าแตนนะครับ
ภรรยาของนายชัยพลนะครับบอกว่าลุงพลนะครับไม่มีความเครียดใดนะครับ
และยังยืนยันในความบริสุทธิ์ใจของตัวเองว่าไม่ได้เป็นคนทำร้ายน้องชมพู่นะครับ
เบื้องต้นนะครับนายชัยพลนะครับได้ถูกตั้งสามข้อหานะครับคือ
พราก เด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปจากการดูแลของบิดามันดานะครับ
แล้วก็ทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกินเก้าปีนะครับจนถึงแก่ความตายนะครับ
และก็มีเรื่องอำพางซ่อนเร้นศพนะครับก่อนที่จะมีการเข้าชนสูตรนะครับ
และก็มีเรื่องอำพางซ่อนเล้นศพนะครับก่อนที่จะมีการเข้าชนสูตรนะครับ

เดี๋ยวจะไปดูบรรยากาศ

ซึ่งในตอนนี้นะครับ นายชัยพลนะครับ และทนายสิทธานะครับ
ยังคงอยู่ภายในห้องประชุมแสงสิงแก้วนะครับ
โดยยังมีคณะทำงานนะครับที่จะสอบปากคำนายชายพลอยู่
โดยนางสมพรนะครับก็ได้เข้าไปภายในห้องประชุมแสงสิงแก้ว
เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับยังไม่ทราบว่า
การสอบปากคำนะครับจะแล้วเสร็จในช่วงเวลากี่นาฬิกานะครับ
แต่หลังจากนี้นะครับได้รับการยืนยันจากคนตำรวจโทยันยงแล้วนะครับ
ว่าจะนำตัวลุงพลนะครับไปควบคุมตัว
ที่สถานีตำรวจภูทรกกตูมต่อไปนะครับซึ่งตอนนี้ยังมีเวลาในการควบคุมตัว
ยังไม่ครบสี่สิบแปดชั่วโมงนะครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
ยังได้เข้าไปที่บ้านของพ่อตาและแม่ยายของนายชัยพลนะครับ
ก็คือนางสมควรและ นายชาญหลาโพนะครับโดยเปิดเผยเพียงสั้นกับทีมข่าวนะครับ
ตั้งแต่เมื่อช่วงเช้านะครับว่าก็ทันทีที่มีการแถลงข่าวออกไป
ว่านายชัยพลนะครับเป็นผู้ต้องหาในคดี ฆ่าน้องชมพู่นะครับ
ก็ทำให้ความรู้สึกนะครับรู้สึก มันจุกที่อกนะครับ
แล้วก็ยังไม่อยากพูดอะไรถ้านายชัยพลทำจริงนะครับ
ก็ขอให้รับชะตากรรมที่ได้ทำกับหลานสาวของตัวเองนะครับ
ซึ่งในตอนนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่นะครับ
ได้ขอให้สื่อมวลชนนะครับลงไปรอ ที่บริเวณ ชั้นหนึ่งของ
ตำรวจภูทรจังหวัดมุกดาหารนะครับเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ
ขอความร่วมมือจากสื่อมวลชนทุกสำนักนะครับระหว่างการสอบปากคำภายในห้องประชุมนะครับ
เพื่อให้เกิดความเรียบร้อยนะครับโดยในวันนี้ครับ
ได้รับการยืนยันเป็นที่ชัดเจนแล้วนะครับว่าต้องนำตัวลุงพลนะครับ
ไปขอ ฝากขัง ที่สถานีตำรวจภูทรกกตูมนะครับพื้นที่เกิดเหตุนะครับ
ซึ่งตอนนี้นะครับภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ข้างหน้านี้นะครับ
ก็จะเห็นได้ว่านายชัยพลนะครับได้นั่งอยู่ข้างกับนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มนะครับ
ที่ นั่งเฮลิคอปเตอร์จากกองบินตำรวจมาพร้อมกันนะครับ
โดยนั่งมาโดยมีพนักงานสอบสวนจากสถานีตำรวจนครบาลปฐุมวันนะครับ
ควบคุมตัวลุงพลมาด้วยซึ่งเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ไม่ได้เปิดเผยหรือพูดอะไรกับสื่อมวลชนนะครับ

ก็ได้ขึ้นรถตู้ของตำรวจภูทรจังหวัดมุกดาหารออกไปทันที
และเดินทางมาที่ตำรวจภูทรจังหวัดมุกดาหารนะครับ
ซึ่งขณะนี้นะครับก็ยังไม่มีใครทราบนะครับว่า
นายชัยพล มีความเครียดหรืออะไรไม่
แต่ได้รับการยืนยันนะครับจาก ภรรยา ของนายชัยพลแล้ว
นั่นก็คือนางสมพรหลาโพหรือป้าแตนนะครับ
ว่านายชัยพลไม่มีอาการเครียดใดนะครับ
ซึ่ง ยังคงยืนยันความบริสุทธิ์ใจของตัวเองนะครับ
ขณะเดียวกันนะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาทันทีที่นางสาวิตรีวงศรีชาแม่ของน้องชมพู่นะครับ
ทราบการแถลงข่าว จากสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับว่านายชัยพลคือผู้ต้องหาในคดีฆ่าลูกสาวของตัวเองนะครับ
ก็เดินทางไปที่ศาลจังหวัดมุกดาหารทันทีครับ
เพื่อไปขอคัดค้านการประกันตัวนะครับ
เนื่องจากนายชัยพลนะครับมีพฤติกรรมที่คุกคามข่มขู่นะครับ
ไม่มีความปลอดภัยเกรงว่าทางครอบครัวจะรู้สึกไม่ปลอดภัยนะครับ
ครับซึ่งตอนนี้นะครับก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับที่ ตำรวจภูทรจังหวัดมุกดาหารนะครับ
ซึ่งความคืบหน้าจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับ
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมนะครับไปติดตามชมในช่วงข่าวทุกช่วงนะครับของไทยรัฐทีวีครับ
นี่เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับคารินกมุโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากกองกำกับการตำรวจภูธรมุกดาหารครับ